หรือว่าคลิปที่กำลังจะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้มันจะเป็นสาเหตุ

ป้าขายเท่าไหร่ป้าขายเก้าสิบอะ
นี่ค่ะคุณป้าท่านนี้กำลังตั้งอกตั้งใจ
แกะกล่องอยู่ที่หน้าปรายศนีย์เลยนะคะ

เอาเป้วางบนโต๊ะแล้วก็แกะกล่องพัสดุเหมือนกันเลย

แล้วก็เราเอาลอตเตอรี่ออกมาใส่กระเป๋าเป้แทน

ซึ่งเป็นผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยในจังหวัดเลย
ที่มีสมาชิกอยู่กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะคะ

วันที่ยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา

เดี๋ยวนี้เรามีลอตเตอรี่กล่องแล้วนะคะ
กล่องมีห้าเล่มหรือห้าร้อยใบ
ราคาต้นทุนคือใบละเจ็ดสิบบาท

กล่องต้นทุนอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสองร้อย บาท

ให้กับผู้ค้ารายย่อยที่เขาไม่มีโคต้า
แล้วขายราคาเท่าไหร่คะ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบบาทค่ะ
ราคาซื้อมายี่ปั๊วซื้อมาขนาดนั้นแล้ว
เขาก็ต้องอัพราคาขึ้นไปอีกนะคะ

โอ้โห ไม่ได้เกรงกลัวตำรวจ

ตั้งโต๊ะให้ยี่ปั๊วมาขายกันหน้าปรายศนีย์
ไม่อั้นมีเท่าไหร่ซื้อหมด ยี่ปั๊วก็ปล่อยขายต่อเก้าสิบสองบาท
ขึ้นไปแบบเนี้ยค่ะราคามันก็เลยแพงเขาบอกยี่ปั๊วไม่ใหญ่จริงเนี่ย
กล้าตั้งโต๊ะรับซื้อที่หน้าปรายศนีย์แบบนี้หรอกนะตำรวจก็ไม่เห็นมาจับ
เจ้าหน้าที่กองสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไม่เห็นมาตรวจสอบ นี่แหละมันคือสาเหตุที่ทำให้ลอตเตอรี่มันราคาแพง
ผู้ค้ารายย่อยก็ต้องขายลอตเตอรี่ละเกินราคากฎหมายกันหมด สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาถ้าจำกันได้
คณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขามีการประชุมหารือแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะ
เขาบอกว่าจะดำเนินการ สาม ระยะ เน้นเพิ่มสิทธิผู้ค้าใหม่ ลดปัญหาการขายต่อ
แล้วก็เดินหน้าสลากใบแบบออนไลน์ในปีงบประมาณ หกสี่ ก่อนที่จะหาผลิตภัณฑ์ใหม่เพิ่ม
เพื่อลดปัญหาคนเล่นแบบใต้ดินแบบผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็จะมีการเพิ่มสิทธิ์ให้ผู้ค้าใหม่ๆด้วย
แต่จำได้เขาบอกเขาจะตัดโคต้านี่ค่ะเขาออกมาพูดเองเลยผู้อำนวยการกองสลากอะ
บอกว่าถ้าเจอว่าคนที่ได้โคต้ามาแล้วเอาไปขายเกินราคาไปโกงราคาไปอัพราคาแบบนี้
เขาจะตัดโคต้านะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าคลิปนี้ไปถึงกองสลากแล้วหรือยังค่ะ